คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อย หลายคนไปกินหมูกระทะเนี่ยนะคะ แล้ว ครับครับ
จะ เหมือนผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้ค่ะ เจออะไรครับ
ลูกค้าคนนี้เขากรี๊ดเลยนะคะไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่ร้านดังแล้วไปเจอฝีในเนื้อหมู
ไม่กล้ากินนะคะเขาก็เลยแยกเอาไว้แยกเอาไว้ต่างหาก
แล้วปรากฏว่าพอจะเดินออกจากร้านเนี่ยทางร้านมาตามบอกให้มาจ่ายค่าปรับด้วย
เธอบอกว่าเธอจะไปกินได้ยังไงหมูที่เห็นเนี่ยมันเป็นหนองหมูอะค่ะ
กินไม่ลงแล้วเธอบอกใครจะกินลงล่ะ
ใครจะกล้ากินนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอุ๋ย คำว่าแยกเอาไว้เนี่ย
ที่วงให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเนี่ยนะคะ

ล้ำดำด้วยเธอก็เลยไม่กล้ากลิ่นนี้บอกพนักงานพนักงานบอกว่า
เนื้อหมูมันก็เป็นแบบนี้แหละสุดท้ายก็บังคับให้กิน

โอ้แล้วเนี่ยค่ะเหตุการณ์เนี้ย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขานำมาโพสต์เอาไว้ในโซเชียลนะคะ
เขาเล่าเรื่องราวบอกว่าไปกินหมูกระทะที่ร้านหนึ่ง
แต่ถ้าว่าเจอฝีหนองในเนื้อหมูหลายชิ้น
อีกหลายชิ้นก็มีเนื้อสีดำดำช้ำ
เธอก็เลยแยกเนื้อที่ไม่ได้กินเอาไว้อีกจาน
พอกินเสร็จออกจากร้านพนักงานวิ่งมาบอกว่าต้องเสียค่าปรับ
เธอก็เลยอธิบายไปว่าจานนั้นเนี่ยมันเป็นหมูช้ำ

พนักงานกลับบอกว่าหมูมันก็เป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะเก็บค่าปรับ
เพื่อนเธอเนี่ยไม่อยากให้มีปัญหาก็เลยไปกินต่อ
แต่ฝืนกินไม่ไหวจริง ดูสิ
เนื้อมันแย่มากเธอบอกแบบนี้นะคะ
แล้วก็แนบภาพเนื้อหมูลักษณะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ช้ำดำดำเธอบอกว่าภาพนี้ดูดีกว่าของจริงนะคะ หรอครับ
เพราะว่าในร้านเนี่ยเป็นไฟสีส้ม
พอถ่ายออกมามันก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นหมูที่ช้ำๆดำๆอย่างที่เธอบอก
แต่ถ้าเห็นด้วยตาจริงมันน่าเกลียดกว่านี้ใช่ไหม มันแยะกว่านี้นะ ใช่
หลังจากโพสต์ถูกแชร์ออกไปหลายคนแนะนำนะคะ
อยากให้ร้องเรียนไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ตำหนิทางร้านที่ไม่ใส่ใจในคุณภาพอาหาร
ไม่คำนึงถึงผู้บริโภคแถมผลักภาระให้ลูกค้าเสียค่าปรับไปซะอีก
พอแล้วภาพหมูพวกนี้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมกำลังทานข้าวอยู่กินไม่ลง
ไปดูความคืบหน้ากันคุณผู้ชม เพราะว่าทีมข่าวเราเนี่ยนะคะลงไปตรวจสอบกับร้านค้าครับ
ชื่อว่าร้านอิ่มรักหมูกระทะอยู่ในซอยตะวันออก สิบสอง คลองหก ปทุมธานีค่ะ เป็นร้านบุฟ
กระทะหัวละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ร้านใหญ่ ร้านนี้เคยมีดราม่าเจอเข็มฉีดยาในเนื้อหมูมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนางสาวปวีนุชเศรษฐุระอายุสามสิบหกปี โอ้ร้านใหญ่นะ ครับ อืม
คือเราไปคุยกับทางร้านเลยไปคุยกับเจ้าของร้านเลยนะคะ
เจ้าของร้านชี้แจงออกมาว่าทางร้านรับเนื้อหมูมาจากร้านค้าส่งในพื้นที่
ก่อนนำมาวางขายก็นำเนื้อหมูไปแช่แข็งก่อน
พอน้ำแข็งละลายสีของเนื้อสันคอหมูก็เปลี่ยนไปเป็นสีที่เข้มขึ้น
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ตามปกติสามารถกินได้ไม่มีอันตราย
ส่วนของหมูสามชั้นนั้นก็เหมือนกัน ยืนยันว่าไม่มีฝีหนองในเนื้อหมูอย่างแน่นอน
ที่ลูกค้าเห็นนั้นมันคือมันหมู ฟังทางร้านอธิบายเรื่องนี้ค่ะ
สามชั้นโดยส่วนมากที่จากที่ดูมันจะไม่มีการเป็นหนอง
และที่น้องดูที่ลูกค้าที่เห็นว่า
ในเรื่องของสามชั้นที่เป็นหนองเนี่ยมันเกิดจากมันเป็นแค่มันหมู
มันไม่ได้เป็นหนองทั้งทั้งที่มันเป็นความเข้าใจผิดของ
ความเข้าใจไม่ตรงกันกับลูกค้ากับพนักงานค่ะ
เราก็คลายความสงสัยถามต่อเลยถามต่อเลยเรื่องของค่าปรับ
เจ้าของร้านก็ชี้แจงอ้างว่าพนักงานไม่ได้เรียกเก็บค่าปรับ
เพียงแต่ท้วงติงว่าลูกค้ากินเหลืออยากให้กินให้หมด
แต่ว่าลูกค้ากลับตีความแล้วเข้าใจผิดไปเองนะคะ อืม
สุดเจ้าของโพสต์ก็อัปเดตข้อมูลใหม่บอกว่าทางร้านได้ติดต่อมาว่าจะคืนค่าอาหารแลกกับการลบโพสต์
แต่ว่าเธอยืนยันว่าไม่ลบนะคะและจะลบทิ้งเอาแล้วก็จะทิ้งโพสต์ทิ้งเอาไว้แบบนี้เพื่อเตือนลูกค้าคนอื่นด้วยนะคะ
อะนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดละค่ะ ครับ อืม
ด้วยความเคารพนะครับร้านหมู กระทะลองดูหมูต้นทางท่านหน่อยเพราะว่า มีปัญหา ตั้งแต่เคยเจอเข็มแล้ว ครับใช่ ใช่
เข็มเขาก็ บอกว่าต้นทางอะนะ ครับ แสดงต้นทางอะนะฮะว่า มีปัญหาหรือเปล่า